เอามาดูความคืบหน้าในคดีหมอปอนะคะ
ปอก็คือเจ้าหน้าที่ทันตะสาธารณสุขนะคะ
จังหวัดชุมพรถูกยิงเสียชีวิตภายในห้องพัก
ก่อนที่จะเข้าพิธีแต่งงานเพียงห้าวันเท่านั้น
เช้านี้ผมขออนุญาตโชว์หนังสือพิมพ์อีกแล้วนะครับ

นี่ถือว่าพาดหัวใหญ่มากแล้วก็มีภาพข่าวด้วยนะครับ
เจ้าบ่าวปืนโหดยอมรับสาภาพไปขโมยสินสอด
แล้วก็เป็นภาพของการนำตัวของผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
พอรับสารภาพแล้วก็ต้องไปทำแผนพาตัวไปทำแผนแบบนี้
แล้วก็เป็นภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย

ส่วนสาเหตุที่ผู้ต้องหาก่อเหตุแบบนี้เขาเปิดเผยกับตำรวจ
บอกว่าไม่อยากแต่งงานเพราะตัวเองมีผู้หญิงคนอื่นไปแล้วและไม่ได้รักกันแล้ว
ง่ายก็คือหมดรักกันไปแล้วแล้วมีปัญหาแบบนี้กันมาเป็นปีแล้วนะฮะ
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ตำรวจภูธรภาคแปดนำตัวนายรณชัยปานชาติหรือว่าเก่ง เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ที่บ้านพักโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุยในอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร
หลังจากที่ในเก่งหรือว่านายรณชัยไปก่อเหตุบุกยิงแฟนสาวของตัวเองที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน
การนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพต้องนำกำลังเจ้าหน้าที่ไปเยอะมาก

เพราะว่ามีประชาชนมารอดู
กลัวกลัวถูกรุมประชาธรรมนะประชาชนมารอดูกว่าห้าร้อยคน
ก็ต้องกันประชาชนกันชาวบ้านออกจากพื้นที่ในการทำแผนนะฮะ
สำหรับจุดแรกที่ไปทำแผนก็คือเป็นการชี้จุดที่ผู้ต้องหาให้
นางสาวนรมนช่วยสมบัติซึ่งเป็นแฟนใหม่
ขับรถไปจอดบริเวณหัวสะพานบางทลายตรงข้ามกับโรงพยาบาล
จากนั้นในเก่งเดินลงจากรถโดยเดินลัดเลาะแอบหลบมุม
ของกล้องวงจรปิดพกปืนไปด้วยนะคะ
หลังจากนั้นพอเดินมาถึงหน้าบ้านของผู้เสียชีวิต
วันอาทิตย์นี้แล้วนะคะ วันอาทิตย์นี้แล้ว ยี่สิบห้า

ก็คือจุดที่เดินเดินไปทางไหนแล้วไปหลบที่ตรงไหน
หลังจากนั้นนะคะเขาก็แสดงวิธีการเอาของแข็งงัดหน้าต่าง
หน้าต่างเพื่อเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินบางอย่างตามตู้
และชั้นวางของซึ่งอยู่ในห้องถงด้านล่าง
คือเข้าไปชั้นล่างก่อนไปค้นของด้านล่างก่อน
เขาบอกว่าใช้เวลาในการค้นของด้านล่างเกือบครึ่งชั่วโมง
เข้าไปตอนประมาณเกือบตีหนึ่ง
แล้วก็ไปค้นหาอะไรบางอย่างอยู่ด้านล่างครึ่งชั่วโมง
เขาบอกว่าสิ่งที่เขาค้นหาเนี่ยเขาบอกกับตำรวจบอกว่า
ไปเอาเงินสอด

นอกจากนี้ก็มีเรื่องของทองหยองเป็นสินสอดเหมือนกัน
ใช่ฮะก่อนหน้านี้คือมีการไปกู้หนี้ยืมสินมา

เป็นล้านแล้วก็ไปซื้อสินสอดทองมั่น

ผู้หญิงเป็นคนเก็บไว้
เขาบอกว่าผู้หญิงเป็นคนเก็บสินสอดทั้งหมด

มาครั้งนี้ผู้ก่อเหตุ
ต้องการที่จะมาค้นหาสินสอดเหล่านี้แหละฮะ
ใช่ค่ะพอค้นด้านล่างแล้วไม่เจอ

ซึ่งชั้นบนเป็นห้องนอนของผู้เสียชีวิต

เห็นผู้เสียชีวิตหลับอยู่บริเวณหน้าทีวี

แต่ทีนี้พยายามค้นหารื้อทรัพย์สินอยู่สักพัก
ผู้เสียชีวิตรู้สึกตัวขึ้นมา
หมอปอรู้สึกตัวสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ตัวเองกลัวว่าจะมีความผิด

แต่ทีนี้พอหมอปอตั้งสติได้

เขาก็เลยตกใจแล้วก็เหมือนจะวิ่งตาม

และทีนี้ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หมอปอนี่แหละเสียชีวิต

แต่มันเข้าจุดสำคัญนะคะ

เขาก็หลบหนีไปบริเวณประตูด้านหลังของห้องพัก
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้
ระหว่างที่ไปล้างมือที่ก๊อกน้ำข้างอาคาร
บางจุดจับได้บางจุดจับไม่ได้นะคะ

เขาก็วิ่งหนีไปโทรศัพท์ไปด้วย
โทรศัพท์ไปหาใช้คำว่าอย่างนี้กิ๊กสาวนะ

ให้มารับในจุดใกล้ที่เกิดเหตุ

จากนั้นทั้งสองคนขับรถไปตามเส้นทางในหมู่บ้าน
แล้วก็วกไปออกถนนเพชรเกษม

ผ่านสี่แยกท่าแซะเข้าถนนสายสามหก
ซึ่งเป็นถนนตัดใหม่เข้าเมืองชุมพร
แล้วก็จอดรถจุดหนึ่งก่อนก็คือบริเวณสะพานข้ามคลอง
เพื่อทิ้งหลักฐานที่ใช้ก่อเหตุนั่นก็คือปืน

แล้วก็ขับรถมุ่งหน้าไปที่ถนนเอเชียสี่สิบเอ็ดขาล่องใต้
ก่อนเข้าอำเภอหลังสวนแล้วก็แยกย้ายกันกลับที่พัก
ส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็นำเสนอเป็นข่าวหน้าหนึ่งไปสองวันแล้วนะคะ
ที่บอกว่ามีกิ๊กมีผู้หญิงคนอื่น
ทีนี้มาฟังคำยืนยันจากทางตำรวจบ้าง
เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่เขาพูดกับตำรวจ
และคำพูดนี้จะอยู่ในสำนวนด้วยนะคะ
เอาฟังเสียงตำรวจเจ้าของคดีนี้
พูดถึงแรงจูงใจของผู้ต้องหาค่ะ
เตรียมการในการที่จะมาแต่งงานเนี่ยแล้วคงจะมาถามว่าใกล้จะวันถึงวันแล้วเนี่ยเงินไปใช้อะไรบ้างมีไหมอยู่ไหนหากันเจอหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ก็อาจจะมี
ปากมีเสียงแต่ใจเนี่ยที่แท้ๆเนี่ย ฝ่ายผู้ต้องหาซึ่งเป็นเจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ย ก็ไม่อยากจะแต่งงาน หลังจากที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จเรียบร้อย
ตำรวจก็นำตัวในเก่งไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่ายังไม่สามารถชี้จุดที่ทิ้งหลักฐาน

ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตมีการแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจก่อนหน้านี้

ใช่ส่วนเรื่องของสินสอดเนี่ย

บอกว่านายรณชัยหรือเก่งเนี่ย
จริงแล้วครอบครัวรักเอ็นดูมาตั้งแต่เด็กนะ
เพราะว่าเป็นเพื่อนเรียนกันมา
ระหว่างหมอเก่งกับปอ เพื่อนมาตั้งแต่
ไม่ใช่หมอเก่งหมอเก่งหมอปอกับเก่ง

ใช่นะครับแล้วก็ทางครอบครัวของหมอปอเนี่ย

เพราะว่าครอบครัวหมอเก่งฐานะไม่ค่อยดี
ดังนั้นครอบครัวหมอปอก็คอยส่งเสียช่วยเหลือมาตลอด
กระทั่งเรียนจบพาไปสอบและบรรจุเข้าทำงานที่การไฟฟ้าส่วน
ภูมิภาคได้ทำงานดีด้วยนะนะครับแล้วก็สนิทสนมกันมา
ตั้งแต่ชั้นเรียนปฐมจนกระทั่งเป็นแฟนกัน

ค่าสินสอดทั้งหมดสี่แสนทองสิบบาท

ผู้ตายเป็นคนออกให้ทั้งสิ้น
คือพี่ชายบอกผู้ตายเป็นคนออกให้ทั้งสิ้นนะครับ
จากการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของผู้ตายตอนนี้
เงินในบัญชีถูกถอนออกไปแล้ว
เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมซึ่งเป็นวันเกิดเหตุ

ตอนนี้พี่ชายบอกไม่รู้ว่าเงินจำนวนนี้หายไปไหน

คำรับสาภาพของผู้ก่อเหตุที่บอกว่าประสงค์ต่อทรัพย์นั้น

นายรณชัยได้เตรียมการหวังฆ่าน้องสาวตนอยู่แล้ว
ส่วนเงินทรัพย์สินนั้นเป็นผลพลอยได้

จะนำข้อมูลทั้งหมดไปมอบให้กับตำรวจ
ใช้เป็นหลักฐานต่อไปถามว่าในรูปคดีเนี่ยนะครับ ตัวของ ในข่าวนี้ที่เรียกว่ากิ๊ก ที่เรียกว่ากิ๊ก ชื่อว่านางสาวนฤมลเนี่ยตำรวจได้กันตัวไว้เป็นพยานเพราะว่าเธอปฏิเสธ นางสาวนฤมลกิ๊กสาวเนี่ย
บอกว่าเหมือนถูกหลอกใช้เหมือนกัน

ในการสอบปากคำเพิ่มเติมภายหลังนะครับ
แล้วก็เหตุนี้ยังต้องรอข้อสรุปอยู่นะ

ถ้าไปพบหลักฐานว่ากิ๊กสาวคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้อง

คือตัวนายเก่งเขาก็สารภาพ

ก็เรื่องเงินเงินทองมีปัญหามานานแล้วนะครับ
แล้วก็ตัวผู้หญิงก็เป็นคนเก็บทั้งเงินไว้ทั้งหมดเลย
พอจะขอเงินแต่ละทีก็จะมีปัญหาทะเลาะกัน
แล้วก็ตัวผู้หญิงก็รู้ว่านายเก่งเนี่ย

ทะเลาะกันมาเรื่อยจนทุกวันนี้นะครับ